ตลาด

ขยับมาใกล้แล้วเข้าตลาดไปอัปเดตราคาสินค้ากันเลยค่ะ

หมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้อยู่ที่ห้าบาทต่อฟองนะคะ
มาดูราคาของอาหารทะเลกันบ้างค่ะ
ปลากระพงขาว๑๖๐บาทต่อกิโลกรัม
กุ้งแชร์บ๊วย สามร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
หึกกล้วยสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็หอยแคลงวันนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ